หนึ่งเรื่องทองติดมือไปด้วยคุณผู้ชมอดีตครูคนหนึ่งตกงานไม่มีงานทำ
อารมณ์ชั่ววูบติดพนันครับก็เลยไปทำเนียนเป็นคนซื้อทองสุดท้าย
ฉกทองไปแต่ว่ากล้องวงจรปิดมันก็จับภาพเอาไว้ได้เนี่ย
เข้าไปที่ร้านทองไปดูสร้อยคอทองคำหนักสามบาทขอดูเส้นนั้นเส้นนี้
วิ่งเลยครับตอนแรกคนเยอะยังไม่ก่อเหตุ
พอคนน้อยวิ่งเลยครับหนีไปนะฮะจอดรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะ
แล้วก็ปลอมตัวสวมใส่เสื้อแขนยาวคลุมทับอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็สร้อยคอที่นำไปก็เอาไปขายแล้ว
สุดท้ายถูกตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้ครับนะแล้วก็แถลงข่าว
ทำแผนไปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็โดนข้อหาวิ่งราวทรัพย์ไป
โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
ตำรวจเขาตามจับกลุ่มได้เนี่ยเป็นตำรวจสพนครชัยศรีครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ห้างเทสโกโลตัสสาขานครชัยศรี
เป็นอดีตครูโรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในตัวเมืองนะฮะ
ก็มีของกลางเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุกระเป๋าคาดเอวหมวกกระน็อกสีดำรถจักรยานยนต์
แล้วก็สร้อยคอทองคำนะหนึ่งสลึงหนึ่งเส้นจับกลุ่มได้
ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งริมถนนครองใหม่ตำบลครองใหม่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เขาบอกว่าเขาตกงานอยู่ครับนะมีหนี้สินล้นพ้นตัวเพราะอะไร
ชอบเล่นการพนันออนไลน์พอตกงานก็เล่นแต่การพนันออนไลน์กันไป
ไม่มีเงินนะฮะก็ไม่มีอาชีพก็เลยหาทางออกไม่ได้
ผมไม่รู้ทำยังไงดีเป็นหนี้เยอะก็เลยไปชิงทองเอามาใช้หนี้ครับ
สุดท้ายเข้าคุกเรียบร้อยครับ
ไม่รู้ทำยังไงดีเลิกเล่นการพนันก่อนอย่างแรก
แล้วก็ออกไปหางานทำ นะครับ